คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะที่ลบบุรีนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรื่องราวของสามีภรรยาคู่หนึ่ง
สามีเนี่ยหึงหวงภรรยาแล้วก็ทะเลาะกับภรรยา
แล้วเหมือนกับพยายามจะปรับความเข้าใจกันแต่ปรับความเข้าใจกันไม่ได้
ตัวสามีเนี่ยอ้างว่าภรรยาบอกว่าฉันมีสามีใหม่ไปแล้ว
แต่ภรรยาคงพูดไปแบบประชดประชันด้วยความทะเลาะกัน
สามีบอกแต่ประโยคนี้มันจี๊ดหัวใจฟังแล้วมันจี๊ดมาก
คว้าปืนยิงใส่ภรรยาเลยนะคะแล้วภรรยาเนี่ยอยู่กินกันมาเป็นสิบกว่าปีอะค่ะ
ตอนแรกในตัวสามีที่ก่อเหตุหนีไปด้วยนะ
แต่สุดท้ายก็ยอมไปมอบตัวแล้วก็เอาปืนที่ใช้ก่อเหตุไปมอบตัวด้วยนะคะ
แต่เดี๋ยวเรามีคลิปกล้องวงจรปิดหน้าห้องเช่าที่เกิดเหตุ
คือมันไม่ได้เห็นภาพเหตุการณ์หรอกค่ะคุณผู้ชมแต่ได้ยินเสียง
ครับจะได้ยินเสียงปืนเอาเดี๋ยวลองดูค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมค่ะเสียงปืนดังเลยนะคะ ตามลูกศรสีเหลืองที่เราชี้นั่นคือห้องที่เกิดเหตุ
โอ้ยิงใส่นัดหนึ่งเหรอ ใช่แล้วยิงคงยิงแบบประชิดตัวมาก
ตายเลย ใช่โอ้โหใช่ค่ะเหตุการณ์ก็คือสิบเจ็ดนาฬิกาสิบแปดนาทีกว่ากว่า
ตามเวลาในกล้องวงจรปิดเลยนะคะตามเวลาที่เราได้ยินเสียงปืนเลยอะค่ะ ครับ
ผู้เสียชีวิตคือนางสาวสุพัฒระสอนศรีจันงามอายุสามสิบปี
เป็นชาวจังหวัดขอนแก่นนะคะคือเสียชีวิตในห้องเช่าเลย
เพื่อนข้างห้องคือได้ยินเสียงเพราะเสียงปืนดังมากครับ
วิ่งมาดูมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะเพื่อนข้างบ้านเนี่ย
ข้างห้องเนี่ยบอกว่าตกใจมากเพราะตอนวิ่งไปดูสิ่งที่เห็นคือ
เลือดไหลนองเต็มพื้นเลยอะค่ะจุดที่เกิดเหตุคือห้องครัวนะคะ
หลังบ้านเห็นไหมคะเพื่อนบ้านตกใจวิ่งไปดู

โอ้โหเนี่ยค่ะเสียงปืนดังปุ๊บเนี้ยนะคะ
โอ้โหนี่ค่ะ เสียงปืนดังปุ๊บเนี่ยนะคะ
เพื่อนข้างห้องวิ่งออกมาดูแล้วก็วิ่งไปที่ห้องที่เกิดเหตุแล้วก็ร้องเลยอะ
คือพอเข้าห้องไปนี่ ร้องเสียงหลงเลยอะ
เพราะสิ่งที่เห็นคือโอ้โหเพื่อนข้างห้องถูกยิงแล้วเลือดนองเต็มพื้นเลยนะคะ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูภาพนี้จะเห็นเป็นภาพรอยเท้าเปื้อนเลือดแบบนี้ค่ะ
ต้องขออนุญาตย้อมสีผ้าเป็นสีดำนะคะเพราะนี่คือเลือด
เห็นไหมคะเป็นรอยเท้าเหยียบย่ำเหยียบไปเดินไปเดินมา
นี่คือรอยเท้าของผู้ก่อเหตุในห้องที่เกิดเหตุ
คือเลือดมันคงเยอะมาก นี่ค่ะ อืม
เพื่อนบ้านที่วิ่งเข้าไปดูร้องเสียงหลงเลยนะคะ
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบสภาพศพนะคะ
ผู้เสียชีวิตถูกยิงด้วยปืนเก้ามอมอที่กกหูซ้าย
แล้วมันก็ทะลุไปออกที่คางด้านขวา ฉลับไปโดนหัวไหล่ขวาทะลุหลัง
นี่ค่ะเลือดนองเต็มพื้นจริงจริงนะคะ
เสียชีวิตคาที่นะคะนี่ค่ะ
ที่เกิดเหตุเป็นห้องเช่าชั้นเดียวห้องหมายเลขสิบห้า
ในพื้นที่อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลบบุรีคนก่อเหตุก็คือสามีนะคะ
ชื่อว่านายนเรศลือกิจนาอายุสามสิบสองปีก็เป็นชาวอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลบบุรีนี่แหละ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าหลังก่อเหตุเขาหนีเขาหนีไปก่อน
แต่สุดท้ายก็มามอบตัวแล้วก็เอาปืนที่ใช้ก่อเหตุไปด้วยนะคะ
เป็นปืนกล็อกเก้ามมกระสุนในแมกกาซีนอีกสามนัด
ตำรวจสอบปากคำแล้วก็นำตัวเข้าห้องขังตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเย็นเมื่อวานนะฮะ ค่ะ
วันนี้ช่วงสายสายเนี่ยตำรวจคุมตัวนายนเรศ
ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุยิงภรรยาเสียชีวิต
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะที่จุดเกิดเหตุที่ห้องนี่แหละนะครับ
คือตำรวจเนี่ย พาเข้าไปในห้องเช่านะฮะนายนเรศนี่โอ้โห
เข้าห้องมาได้นี่ร้องไห้สะอึกสะอื้นเลยนะ ค่ะ

เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจเขาบอกความจริง
ไม่ได้ตั้งใจจะยิงเลยแล้วก็เนี่ยฮะ
เมื่อสักครู่ก็คือเขาก็นั่งลงแล้วก็ทำท่าทางให้ตำรวจดูนะ
ตอนทำแผนนะครับ ว่าตอนนั้นก็นั่งคุยกันอยู่
แล้วก็ขาดสติยังคิดหันไปก็คว้าปืนมาก็ยิงเขาเสียชีวิตนะครับ
คือเนี่ยฮะ เขาก็พูดด้วยเสียงสั่นเคลือ
จับใจความได้ว่ากระสุนปืนนัดเดียวพังพินาศทั้งชีวิต
ประมาณอย่างนี้เป็นเพราะความโมโหขาดสติยังคิดจริง
นายนเรศเขาก็พรั่งพลูออกมาเนี่ยครับ
คำพูดใดที่ทำให้เรากล้าตัดสิน
ใจลั่นไกลไป คำคำเดียว ไปกับผัวใหม่แค่นั้น มันก็มันก็ไม่ไป อันดูจุดผม คิดจะยิงขู่หรือจะยิงตั้งใจ มันก็จังหวะมันแหวงไป เขาก็นั่งอยู่พอดีใช่ไหม ครับมันผม
แรงมันเกิน ยิงนัดเดียวนะ นัดเดียว ผมผมคว่ำหน้าไปผมก็ไปนั่งกอดนั่ง
ดูดูมันพลิกพลิกมาดูอยู่
มันนิ่งเลยผมก็เลยขับรถกลับบ้านไป
ไปบอกอา ไปบอกอาว่าช่วยทำศพมันเด้อว่า
ตอนนี้ทำให้อยู่ แล้วก็กลับมาโรงพักก็มอบตัวแล้วครับ

มีลูกกี่คนครับ คนเดียวครับ อายุเท่าไหร่ลูก สิบสามครับ
เคยทะเลาะกันอย่างนี้รุนแรงแบบนี้ไหม
ก็ ก็มี

โอ้โหนี่แหละค่ะอย่างที่ผู้ก่อเหตุบอก
ก็กระสุนนัดเดียวทำเอาภรรยาเสียชีวิตไงคะ

คุณมีลูกด้วยกันคนหนึ่งลูกชายอายุสิบสามแล้วด้วย
เนี่ย คือใครที่ เนี่ยค่ะ
ชอบใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหา

จริงเป็นอุทาหรณ์จริง
วูบเดียวอะนัดเดียวเนี่ยค่ะพังค่ะพังหมดเลย
การทำแผนประกอบคำรับสารภาพไม่นานนะคะ
เพราะผู้ก่อเหตุมอบตัวสารภาพทุกอย่าง
ตำรวจก็พาชี้จุดที่เกิดเหตุนะคะ
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะก็คือที่บริเวณห้องครัวนะคะ
นายนเรศก็นั่งให้ดูแล้วก็ทำท่าว่าเออคว้าปืนตรงนี้นะอยู่
ซ่อนอยู่ด้านหลังนะมีผ้าคลุมไว้
นี่นะคะลักษณะแบบนี้เขาก็นั่งทำท่าให้ดู
คือเขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่าคือวันเกิดเหตุเนี่ยนัดมาเจอกัน
ตกลงปัญหาครอบครัวคือตัวนายนเรศสามีเนี่ยขี้หึง
ก็หวาดระแวงจนตัวภรรยาย้ายหนีไปอยู่กับเพื่อนที่หอพักอื่น

นายนเรศเป็นพนักงานขับรถของบริษัทแห่งหนึ่งนะคะ
ส่วนภรรยาผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะเป็นพนักงานขายร้านสะดวกซื้อ

มีลูกชายด้วยกันคนนึงตอนนี้อายุสิบสามแล้วนะคะ
เพื่อนบ้านบอกว่าระยะหลังเนี่ยนายนเรศขับรถออกต่างจังหวัดบ่อย
กลับมาก็ชอบหวาดระแวงหึงหวงกลัวภรรยาปัญญาให้กับคนอื่น
ซื้อปืนมาเก็บเอาไว้ไม่ได้มีกระบอกเดียวนะ
ซื้อปืนมาเก็บสะสมเอาไว้หลายกระบอกนะคะ

ทีนี้แหละภรรยาก็กลัวสิคะ
อยู่ดีสามีขี่หึงหวาดระแวงซื้อปืนมาเก็บแบบนี้
ช่วงเย็นเมื่อวานนายนเรศผู้ต้องหากับนางสาว
สุพัทรสรผู้ตายเนี่ยก็นั่งดื่มนั่งกินกันอยู่ที่ห้องครัว
เพราะว่านัดเคลียร์ปัญหากันเรื่องนี้แหละ
นายนเรศสามีเอ่ยปากขอคืนดีแต่ตัวภรรยาก็เฉย
นายนเรศก็บอกว่าถ้าไม่ดีด้วยนะ
ถ้าจะเลิกกันเนี่ยนะก็หอบผ้าหอบผ่อนออกจากบ้านไปเลย
อยู่บ้านนี้ไม่ได้นะสงสัยจะมีสามีใหม่แล้วละมั้ง
จังหวะนั้นนะคะตัวภรรยาเขาก็ย้อนกลับไปด้วยความโมโห
เป็นลักษณะของการประชดนะคุณผู้ชม
ก็ตอบกลับไปแบบโมโหว่าเออเออมีสามีใหม่แล้วเนี่ย

นายนเรศดื่มเบียร์ไปแล้วไงคะ

คำพูดนี้นายนเรศบอกว่าเขาอ้างว่ามันแทงใจดำ
มันจี๊ดควักปืนที่เตรียมมายิงใส่เลยนะคะ
ยิงใส่กกหูภรรยาเลยนะคะ
เสียชีวิตตรงนั้นเลยเสียชีวิตขาดที่

นายนเรศบอกว่าก่อนหนีเนี่ยผมมากอดศพเมียนะ
ผมเสียใจมากกอดศพแล้วก็ขอโทษเมีย
ขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไปแต่มันไม่ทันแล้วไงคะ
กระสุนนัดเดียวคือภรรยาคุณเสียชีวิตคาที่ตรงนั้น
นายนเรศขี่รถจักรยานยนต์หนีค่ะเอาปืนไปด้วยนะคะ

ผมก็ตั้งใจจะยิงตัวตายตามแต่ไม่กล้า
ห่วงลูกก็เลยตัดสินใจว่าไปสารภาพกับญาติ
ไปบอกครอบครัวเข้ามอบตัวค่ะ
คือเข้ามอบตัวหลังก่อเหตุสักประมาณสี่ชั่วโมงนะคะ
ทีมข่าวก็เลยไปดูกล้องวงจรปิดอีกรอบหนึ่ง
หลังเกิดเหตุสามนาทีนี่ค่ะนายนเรศ

ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากห้องเช่าตรงนี้นะคะ

ประมาณสักนาทีหนึ่งคาดว่าไอ้ที่กลับเข้าไปอะค่ะ
คงเข้าไปเอาปืนออกมาด้วยนี่นะคะ
ขี่ออกมาแล้วจอดเข้ากลับไปที่ห้องอีกรอบ
ถือปืนออกมาแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
ก็ลองดูกล้องวงจรปิดอีกมุมนึงนะคะ
มุมต่อเนื่องนะคะนายนเรศที่ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปเนี่ยค่ะ
นี่นะคะ ก็วนรถจักรยานยนต์ไปจอดข้างรถบรรทุก
ที่ตัวเองขับอะค่ะนี่นะคะ

คือเลี้ยวไปแบบคงรีบอะรีบหนีฝุ่นตลบ
เหมือนเขาจะขึ้นไปที่รถบรรทุกด้วยนะคะ
แล้วก็เดินไปที่ห้องเช่าอีกรอบ
ทีมข่าวก็ถามตำรวจแหละว่า
จากที่ตำรวจบอกว่าเหมือนตัวนายนเรศกังวล
ยังตัดสินใจไม่ถูกจะหนีไปไหนแบบไหน
จะขี่รถจักรยานยนต์หนีไหมหรืออะไรยังไง
นี่นะคะเพราะว่าตามที่นายนเรศบอก
เขาบอกว่าเขาตัดสินใจไปสารภาพผิดกับญาติ
ไปบอกกับครอบครัวแล้วก็ไปมอบตัวกับตำรวจ
แต่จังหวะหลังก่อเหตุแล้วออกมา
ดูเหมือนลังเลไม่รู้จะยังไงย้อนกลับเข้าห้องวนไป
ถี่รถอะไรแบบเนี้ยค่ะนี่นะคะคือสิ่งที่เราได้
ภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าห้องเกิดเหตุนะคะ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวได้ไปเจอลูกพี่ลูกน้อง
ของผู้ก่อเหตุค่ะชื่อว่านายสุเทพนะคะ
นี่ค่ะเขาก็บอกว่าหลังจากเกิดเรื่องเนี่ยนะ
นายนเรศโทรศัพท์มาหา แล้วนายนเรศคือร้องไห้ตลอดเวลา
แล้วก็บอกนายสุเทพลูกพี่ลูกน้องคนนี้
บอกว่าผมยิงเมียผมตายแล้ว ผมไม่รู้จะทำยังไงดี
ผมอยากตาย นายสุเทพก็เลยบอกว่า
เกลี้ยกล่อมอะค่ะให้นายนเรศมอบตัวจะดีกว่า
ก็รู้สึกผิดก็ที่ทำไปก็แป๊บเดียว
เหมือนเหมือนยังไงนะเหมือนผมก็ไม่เข้าใจกับเขานะ

ที่เขาทำไปเนี่ยมันเพราะว่าอารมณ์ชั่ววูบเหรอ เออ โถแวบเดียวเขาบอกเงี้ย
แล้วก็พอพอทำไปแล้วก็นอนกอดเลย
อดเลยคือกอดเลยแล้วก็ ไหวไหมไหวไหม

โอ้สติแทบ
แตกแล้วเหมือนจะฆ่าตัวตายไงตอนแรกว่าจะฆ่าตัวตายตาม
ทุกผู้ชมครับภรรยาของนายนเรศที่นายนเรศไปยิงเขา
เสียชีวิตเนี่ยค่ะเธอเป็นคนขอนแก่นนะฮะวันนี้ญาติ
ในการบำเพ็ญกุศลนะฮะ บ้านอยู่ที่อำเภอภูเวียงนะครับ
จังหวัดขอนแก่น วันนี้ผู้สื่อข่าวของเรา ไปที่บ้าน
ก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับทุกคนก็รู้ข่าวกันหมดแล้ว
ญาติพี่น้องนะฮะได้คุยกับคุณแม่ของผู้ตาย
ชื่อนางดาหวันนะครับอายุหกสิบสามปีนะครับแม่บอกว่า
ตอนที่ลูกสาวทะเลาะกับนายนเรศสามีเนี่ย คือลูกก็โทรมาเล่าให้แม่ฟังหลายครั้งนะ
แม่ก็ยังบอกว่าเออทนอยู่ไม่ไหวก็กลับมาอยู่บ้านเราก็แล้วกันลูก
แต่ลูกสาวเนี่ยยืนยันว่ายังไงจะอยู่กับสามีนะ
เพราะว่าสงสารสามีค่ะนะครับ สิ่งที่นายนเรศบอกกับตำรวจว่า
ไม่ได้ตั้งใจนะเป็นปืนลั่นเนี่ยแม่บอกแม่ไม่เชื่อนะครับ
แม่เชื่อว่านี่คือการเจตนาฆ่า ตอนนี้ทำให้ตัวแม่เนี่ยก็คือ
จะต้องเลี้ยงหลานอีกคนนึง นะลูกชายของ นายนเรศกับลูกสาวเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้ก็ต้องแม่ก็เสียชีวิตพ่อก็ต้องติดคุกนะครับ
ส่วนเรื่องคดีความนะครับก็คงจะต้องให้เป็นไปตามกฎหมาย
ถามว่าในส่วนของแม่ของฝ่ายหญิงที่เสียชีวิตเนี่ย
แม่บอกว่ามุมหนึ่งก็มองว่าอีกฝั่งนึงเนี่ยครอบครัวของฝ่ายชาย
ก็คงทุกข์ใจไม่แพ้กันนะ
ยังไงก็อโหสิกรรมให้ถ้าอยากจะมาขอเข้ามาศพ

เราบอกกับตำรวจว่า ลูกสาวแม่สิไปกับแฟนใหม่
เราก็เลยเอาปืนขึ้นมาแล้วก็ชักคู่ว่าสิยิงคู่สิแม่เสียบอกก็
บ่เสีย ฉันบ่เสีย อืม
คิดว่าจังไหนครับ เป็นเป็นจังไหนเป็นเจตนาอยู่แล้วถึงจังไหน
เจตนาน่ะเจตนาสิฆ่าสิตีเมียนั่นน่ะแม่บ่เอาเลี้ยงนี่ยังดอก เนี่ยตน พูนทั้งแม่แม่ผู้ชายอยู่ เนี่ยตนลูก เนี่ยตนแม่เขา
นี่คือ
เกิดเหตุนะฮะทางผู้ตายเนี่ยเขาโทรมาหาพี่สาวก็คือภรรยาของตัวพี่เขยเนี่ยแต่ไม่ได้รับสายนะก็เลยโทรเข้าเบอร์พี่เขยนะครับบอกว่าสามีเอาปืนมาขู่นะฮะผู้ตายบอกนายนเรศเนี่ยเอาปืนมาขู่แล้วก็ร้องไห้ตอนนั้นก็ทำอะไรไม่ได้ฮะคือเขาอยู่ขอนแก่นกันอ่ะทางฝั่งเนี้ยนะครับก็ได้แต่พูดปลอบนะครับบอกเออยังไงก็คุยกันดีดีนะครับเป็นสามีภรรยากันก็ใจเย็นนะฮะคุยกัน
ดีๆอ้าวโทรมาตอนบ่ายนะ ตอนเย็นรู้ข่าวคือถูกยิงตายแล้วนะฮะคือปกติเนี่ยยืนยันว่าผู้ตายเนี่ยเขาเป็นคนรักสามีมากนะครับแล้วใช้ชีวิตกันมาตั้งนานแล้วมีลูกกันคนหนึ่งนะครับไม่คิดว่าจะมีเหตุสลดเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่นายนเรศผู้ต้องหาเล่าให้กับตำรวจฟังเนี่ย อืมค่ะ เชื่อว่าทางฝั่งผู้ตายเองเขาก็คงจะพูดประชดมากกว่า ใช่ไหมฮะ แล้วไปโมโหยิงเขาตายเลยเนี่ย อืม นะคะโอ้โฮ ทีมข่าวก็ไป
ที่ผู้ก่อเหตุกับผู้เสียชีวิตเคยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันกับลูกชายอายุสิบสามตอนแรกเนี่ยค่ะบ้านหลังนี้ถูกปล่อยทิ้งร้างไม่มีคนอยู่นะคะก็คือนานๆทั้งคู่จะกลับมานอนสักครั้งหนึ่ง ทีมข่าวได้คุยกับคุณลุงของผู้ก่อเหตุนายสังวาน นายสังวานบอกว่าบ้านหลังเนี้ยเมื่อก่อนพ่อแม่ของผู้ก่อเหตุ ตัวผู้ก่อเหตุ

คือที่ผ่านมานะก็เคยได้ยินเคยได้ยินหลานอะพูดบอกว่าเอ๊ะไม่รู้ว่าภรรยาแอบไปมีผู้ชายคนอื่นหรือเปล่า แล้วหลานเคยพูดด้วยนะว่าถ้าเจอกิ๊กของ

พ่อเขาก็กระสันสั้นเซนก็เหมือนลูกเมียก็ยังไม่มีทุกวันเนี่ยคงจะผูกเจ็บแล้วแล้วมาเจอกับตัวเองอะเออเออระแวงไปทั่ว พวกเขาพูดว่าเพื่อนมันนะนะว่าเดี๋ยวกู
ต้องยิงจนได้แต่ไม่ใช่จะยิงเมียจะยิงไอ้กิ๊กอะ ก็พูดนะ จะยิงไอ้โคกิ๊กไอ้ที่ติดมันนะติดแฟนนะไอ้ไอ้มีก็มีตามที่ทำงานน่ะทำงานไอ้อย่างมันทำงานทำเซเว่นทำอะไรเงี้ยมันอยู่ห้อง และมาเกิดวิทยกรรมเนี่ยถ้าก่อนเช่าห้องอยู่ซอยสิบสองห้องเดียวกันแล้วนี่ดันมันไปเช่าแยก ที่ปัญหาเกิดเนี่ย แต่ต้องให้
คุณผู้ชมครับห้องที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ในพื้นที่ตำบลพัฒนานิคมอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับ
ห้องพักที่เป็นห้องเช่าหมายเลขสิบห้าห้องนี้ฮะท่านผู้ชมครับ
วันนี้คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรา
ไปที่ห้องพักจุดเกิดเหตุนะครับ
นี่ฮะก็มาทำความสะอาดกันไปแล้วนะครับ
เจ้าของห้องพักแห่งนี้นะครับ
บอกกับคุณนฤทธิ์บอกว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์สลดขึ้นเมื่อวานนี้เนี่ย
โอ้โหผู้พักอาศัยแต่ละห้องแต่ละห้องเนี่ย
หวาดกลัวกันไปหมด นะ
คือต่อให้มีการเชิญดวงวิญญาณของผู้ตาย
ในห้องนี้นะห้องเลขที่สิบห้าเนี่ย
ทำไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ไม่รู้ว่า
แม่เขาจะไป สู่สุขติ
หรือว่าจะยังมีแบบไหนอะไรยังไงอยู่หรือเปล่า
ก็ไม่รู้อันนี้เขากลัวกันนะครับ
ทางครอบครัวผู้ตายเขามาเชิญดวงวิญญาณไปแล้วนะครับ
ประมาณว่าสภาพศพของ
คุณสุพัทรศรเนี่ยถูกยิงเขาที่ศีรษะ
แล้วตอนที่ล้มลงไปเนี่ยศีรษะไปทับ
ธรณีประตูพอดีเป็นธรณีประตูด้านหลังห้อง
คนก็เลยพูดกันถึงเรื่องของ ความเชื่อเรื่องความหงความเฮียนอะไรก็ว่ากันไป
ตามความเชื่อเนี่ยเชื่อกันว่าหากเสียชีวิตทัพธรณีประตูดวงวิญญาณจะยังอยู่
ที่ห้องที่เกิดเหตุตรงธรณีประตู ไม่ไปผุดไม่ไปเกิด
เจ้าของหอพักแห่งนี้นะฮะบอกกับคุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกฝากไทยรัฐทีวีไทยรัฐนิวโชว์ ไปถึงหมอปลามือปราบสัมภเวสีหน่อยเถอะ
หากทราบข่าวหากรู้ข่าวเรื่องนี้ ช่วยมาดูมาทำพิธีให้หน่อยได้ไหม
อย่างน้อยก็เพื่อความสบายใจของผู้คนที่พักอาศัยอยู่ในห้องเช่าแถวนี้ในที่เดียวกันทั้งหมด
เนี่ย เขาบอกว่าเขาเสียทัพธรณีประตู คราวนี้ คือความเชื่อส่วนบุคคลน่ะเนาะ
เขาก็บอกว่า ดวงวิญญาณอะจะไป ไปเกิดได้ยาก เขาก็บอกว่าถ้าทางที่ดีอะ
ติดต่อหมอปลามาเชิญวิญญาณให้
หรือว่าทำพิธีให้เขาจะได้ไปผุดไปเกิด
เขาจะได้ไปสบายก็หนูก็ลองคิดดูสิ

เวลาหนูไปไหว้พระหรือไปไหนอะไรอย่างนี้
ก็จะปู่ย่าตายายจะบอกว่าให้ให้ข้าม

เผื่อหมอปลาฟังอยู่ก็ช่วยมาช่วยให้หน่อย
พอมีคดีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นก็เป็นธรรมดาที่คนที่อยู่ใกล้ๆจะจะรู้สึกบ้างนะฮะ ก็เดี๋ยวรอ ฟังหมอปลากันแล้วกันว่าหมอหมอปลาจะว่ายังไงนะ ครับใช่ใช่ ค่ะ นะคะ